สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอแจมเรื่องบ่อนหน่อยเถอะ
คือคนที่เคยทำมาหากินเป็นนายบ่อนเป็นเจ้าของบ่อนหรือมีให้เช่าทำบ่อนเนี่ย
ยังไงยังไงก็เลิกไม่ได้ เพราะตอนที่บ่อนเจริญรุ่งเรืองเนี่ย
มันรายได้มันมหาศาล ไม่มีอาชีพอะไรที่จะมีรายได้มหาศาลเท่ากับการเปิดบ่อน
ต่อให้จ่ายเบี้ยบ้ายลายทางจ่ายตำรวจไม่รู้ตั้งกี่หน่วยต่อกี่หน่วยแล้วเนี่ย
ก็ยังเป็นเงินมหาศาล ฉะนั้น เมื่อปิดบ่อน
เงินมหาศาลเหล่านั้นมันยังหลอกหลอนวนเวียนอยู่ในความรู้สึก
ความพยายามที่จะเปิดบ่อนให้ได้ก็มีกันมาทุกยุคแล้วครับไม่ว่าช่วง
รัฐบาลเป็นแบบไหน ขอให้เคลียร์กันได้
ตำรวจเอง ตอนที่มีบ่อนก็สุขสบาย พอไม่มีบ่อนก็เดือดร้อน
มีความรู้สึกว่าอยากจะให้มีบ่อนอีก ก็เป็นกันอยู่อย่างนี้
ข้อเท็จจริงเป็นกันอยู่อย่างนี้ ฉะนั้นพอโดนจับขึ้นมาทีนึงก็เป็นเรื่อง
ห้าเสือเด้งห้าเสือ เราก็รู้ข่าวว่าตอนเขาเด้งเนี่ย เป็นข่าว
แต่ว่าพอเด้งแล้วไปสักพัก ไปอยู่ที่ไหนอะไรยังไงกลับมาเหมือนเดิม
หรือไปอยู่ที่อื่นที่ดีกว่าเราไม่รู้ ก็ก็พอเป็นพิธีกันไปอย่างนั้น
มันขึ้นอยู่กับว่า ถ้าตำรวจท้องที่รับเงินฝ่ายเดียวอันนั้นน่ะเด้งจริง
แต่ถ้าตำรวจท้องที่รับเงินแล้ว ส่งไปถึงระดับผู้การผู้การ
ส่งไปถึงระดับผู้บัญชาการ หรือส่งกันไปถึงสูงกว่านั้น
ไอ้ที่เด้งเนี่ยเด้งหลอก เด้งหลอก หลอกประชาชนว่าได้ลงโทษแล้ว
ฉะนั้นเรื่องบอลมันก็เป็นอย่างนี้ครับอย่าอย่าไป อย่าไปซีเรียสมาก
ตราบใดที่ เงิน ยังเป็นความต้องการสูงสุด เคลียร์กันได้เมื่อไหร่ก็เปิดบ่อนได้
ไม่ว่าจะอยู่ในภาวะฉุกเฉินหรือไม่ใช่ภาวะฉุกเฉิน
มาถึงเรื่องของนายบอส ข่าวยาวมาก
เอาเป็นว่าใครที่ติดตามข่าวเรื่องของนายบอส ผมจะพยายามสรุปให้ ว่าแต่ละประเด็นมันไปถึงไหนยังไง
ตอนนี้ขออัปเดตผลการสอบหาข้อเท็จจริงของ สารพัดชุดก่อน
เอาชุดของตำรวจ ชุดของตำรวจที่สอบตำรวจเนี่ย
พลตำรวจตรีจารุวัฒน์ไวยสยะบอกว่าจะเรียกพลตำรวจโทเพิ่มพูนชิดชอบ
มาสักถาม ว่าทำไมมีความเห็นไม่แย้งกับพนักงานอัยการ

พลตำรวจโทจารุวัฒน์ยืนยันว่าการทำงานชุดนี้ไม่ใช่เสือกระดาษ
ใครต่อใครไปบอกว่าตำรวจสอบตำรวจมันจะไปได้เรื่องอะไรล่ะ

โดยเฉพาะประเด็นความเร็วของรถ แล้วแนะนำด้วยว่าให้ไปเอาความเห็นของ
ดรสะทน ที่เดินทางไปพิสูจน์ แล้วก็
คำนวณออกมาว่า รถนายบอส หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ไม่ใช่ไม่ถึงแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่ฝ่ายโน้นฝ่ายนี้
คำนวณกันทีหลังแล้วไปอยู่ในสำนวนสอบสวน
ไอ้ส่วนที่ว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเนี่ย ไม่มีในสำนวนสอบสวน
เออ นี่แหละอายการก็เสนอแนะว่าให้ไปสอบตรงนี้ใหม่
ฉะนั้น อีกเรื่องหนึ่งประเด็นโคเคน ที่ไม่อยู่ในสำนวน
อ้าวอายการเขาก็เขาก็แนะนำว่าให้ตำรวจไปสอบใหม่
งานนี้พูดง่ายๆก็คือว่า อัยการเนี่ยตกเป็นจำเลยตั้งแต่ต้น
ว่าทำไมไม่สั่งฟ้อง แต่ว่าไอ้กำลังอัยการก็บอกมาตลอดว่า
ก็สำนวนที่ตำรวจทำมาให้เนี่ย มันอ่อนยวบอย่างนั้นเนี่ย
จะสั่งฟ้องได้ยังไง สั่งฟ้องศาลก็ ศาลก็ยกฟ้องอยู่ดี
อ้าวฉะนั้นคราวนี้ คราวนี้ เรารู้สึกว่าอัยการเอาคืนครับ
ประเด็นถัดมา คณะกรรมการชุดของอาจารย์วิชามหาคุณเนี่ย
นี่ได้ตั้งอนุกรรมการขึ้นมาสี่ชุด ชุดที่หนึ่งมีคณะกรรมการตรวจสอบอัยการ
มอบให้อาจารย์บวรศักดิ์อุวรโณเป็นประธาน ชุดที่สองเป็นชุดคณะทำงานตรวจสอบตำรวจ
มอบให้คุณเข็มชัยชุติวงศ์เป็นประธาน คณะที่สาม
คณะทำงานตรวจสอบบุคคลทั่วไปมอบให้ ปลัดกระทรวง ยุติธรรม
มอบให้คุณประกรณ์นินประพันธ์ เป็นประธาน คุณประกรณ์ก็อยู่กฤษฎีกา
ฉะนั้น ถ้าดูอาการออกหมัดของ คณะกรรมการชุดอาจารย์วิชาแล้ว

น่าจะพอฝากฝีฝากค่ายได้ น่าจะเอาจริง ดูท่าทีเอาจริงเอาจังมากเลยครับ
มีแฟนเขาเสนอว่า มีคนอีกคนหนึ่งที่แสดงความคิดเห็นเรื่องนี้
ตรงไปตรงมาแล้วก็เป็นคนสำคัญเคยเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ตอนยุคของท่านเนี่ยเขาเสนอสร้างกระทรวงยุติธรรมใหม่ที่อยู่แจ้งวัฒนะเนี่ย
ท่านบอกว่าหน้ากระทรวงยุติธรรมเนี่ย ให้เขียนไว้ว่า ความยุติธรรมค้ำจุนชาติ
เป็นตัวหนังสือตัวโตเออเดี๋ยวนี้ก็ยังอยู่
คือท่านพีรพันธ์ เสรีรัฐวิภาคสาลีรัฐวิภาค มา
ถ้าจะมาอยู่ในกรรมการชุดนี้ด้วยเนี่ยนะ หรือนายกตั้งเพิ่มเติมเข้าไปเนี่ย
คนจะ คนจะสบายใจเยอะครับเพราะ ท่านมีความเห็นเด็ดเดี่ยว แข็งขันมาก
อาจารย์วิชายอมรับว่ามีคนสอบถามและเสนอแนะประเด็นนี้เข้ามามากจริง

คณะ คณะกรรมการชุดนี้ยังไม่ได้พูดเลย ว่าคดีนี้สิ้นสุดแล้ว
ฟังนะคณะกรรมการชุดนี้ยังไม่ได้พูดเลยว่าคดีสิ้นสุดแล้ว
ยังไม่มีการพูดอย่างนั้น
ทีนี้ถามว่านายกมีอำนาจสั่งให้ลื้อคดีได้ไหมครับ
อาจารย์วิชาตอบว่า นายกสั่งไม่ได้อยู่แล้ว
จะไปสั่งอายการได้ยังไง
แต่นายกมีข้อเสนอแนะได้ ฉะนั้นคำถามยอดฮิตว่ารื้อคดีขึ้นมาใหม่
ได้ไหมเนี่ยเท่ากับว่ายังไม่ปิดประตูตายเสียทีเดียวนะ
ดูท่าทีของคณะกรรมการอัยการดูท่าทีของคณะชุดของอาจารย์วิชายังมีความหวังอยู่
ทีนี้ช็อตต่อไปที่คนอยากรู้ เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับการทำคดีนี้
ตั้งแต่ชั้นพนักงานสอบสวน หรือใหญ่กว่าพนักงานสอบสวน
คนที่ไปแทรกแซงพนักงานสอบสวนไปสั่งการพนักงานสอบสวน
โดยมิชอบ และเป็นที่รู้กันว่าได้เงินได้ผลประโยชน์รับสินบน
ขอโทษสุดท้ายขึ้นมา จะถูกดำเนินการลงโทษไหมครับ
ถ้ารื้อคดีขึ้นมาได้ อ่าแล้วคนที่ทำเรื่องขึ้นมาเนี่ย
โดนไหม หรือแค่ว่าปปช ตัดสินไปแล้ว ว่า
ผิดวินัยสถานเบา ไม่พอ ไม่พออย่าลืมว่า
ที่กระบวนการยุติธรรมบ้านเราเนี่ย มันเบี่ยงเบนได้เนี่ย
ไม่ใช่เพราะว่าคนรวยกับคนจน สู้กันไม่ได้นะ
มันสู้กันไม่ได้เพราะเจ้าหน้าที่ไปเข้าข้างคนรวย
เพราะเจ้าหน้าที่ไปรับเงิน คนที่เกี่ยวข้องไปรับเงิน
แล้วไปเอ็นเอียงเข้าข้างคนรวยแล้วทำให้คดีให้คนจนเสียเปรียบไง
ถึงต้องมีคำถามว่าเอาล่ะวิกฤตการณ์ที่เกิดขึ้นคราวนี้
มันจะนำไปสู่การล้างบางเรื่องนั้นได้ไหม ถ้าล้างบางได้
แล้วจากนี้ไป พนักงานสอบสวนเข็ดขี้อ่อนขี้แก่เลย
ไม่เอาแล้วไม่รับเงินแล้วไม่ ไม่ยอมไปเบี่ยงเบนยุติธรรมแล้ว
ถือว่าคุ้มนะครับ ถือว่าคุ้ม ในต่างประเทศเรื่องแบบนี้เนี่ย
คนที่ไปรับสินบนและเบี่ยงเบน ความยุติธรรม
ให้ประชาชนที่เขาไม่ผิดต้องเดือดร้อนต้องเข้าคุกเนี่ย
เขามาสอบทีหลังจับทีหลังได้ ติดคุกทั้งนั้น
เมืองจีนประหารชีวิตเลย ประหารชีวิตเลย
บ้านเราเนี่ย จะเอาเรื่องนี้เป็นตัวอย่าง แล้วจะทำให้เกิดแบบนั้นได้ไหม
เอาเป็นว่าใหญ่แค่ไหน รวยแค่ไหนก็ไม่รอด
ใหญ่แค่ไหนก็ไม่เว้น ทำได้สองประโยคนี้
ประเทศไทยจะน่าอยู่ขึ้นมาเยอะอ้าวนี่คือเรื่องของ
นายบอสซึ่งผมคิดว่ามันไม่จบแค่ว่ารื้อคดีใหม่
แต่ต้องลามไปถึงว่าคนที่แทรกแซง สำนวน ทำสำนวน
เอ็นเอียงบูดเบี้ยวจนกระทั่งมันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น
ต้องได้รับโทษด้วย อ้าวและจะตามเรื่องนี้กันต่อครับ
คุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย
ขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยนะครับขอบคุณครับ